ผู้ชายคนนึงเขามีปากเสียงกับวิน
บนท้องถนนนี่แหละ ก็เลยจอด

เจอวินชักมีดขึ้นมาแทงสวน

เลยครับ บาดเจ็บสาหัสฮะ ค่ะ เขาจอดมาแทงพี่เลยครับ พี่โดนแทงที่ไหนฮะ ไม่ใช่อะ
นี่คนเจ็บครับท่านผู้ชมครับ คุณวีรวิทย์นะฮะอายุสี่สิบปี
พอถูกแทงเข้าไปก็โซซัดโซเซมานั่งรอความช่วยเหลือบนรถของตัวเองนะครับ
บาดเจ็บสาหัสถูกมีดแทงเข้ากลางอก
เลือดไหลเต็มตัวไปหมดนะฮะ
ตอนกู้ภัยมาถึงเนี่ยเริ่มพูดจาไม่ไหวแล้วนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้นะฮะคุณวีรวิทย์ไปมีเรื่องชกต่อยกับวินจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วถูกวินเนี่ยชักมีดขึ้นมาแทงสวนใส่นะฮะเข้าหน้าอกพอดีเลยนะครับ
ตัดเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะฮะเข้าหน้าอกด้านขวานะครับราวนมนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุสพเมืองพัทยากับทางกู้ภัย
ก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ที่มีเรื่องกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่ตลาดโพธิสารหมู่หกตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจก็ไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ บอกว่าเห็นคนเจ็บ คือคุณวีรวิทย์เนี่ย
กับผู้ก่อเหตุวินจักรยานยนต์รับจ้างมีเรื่องกันเรื่องขับรถปาดหน้า
ทางฝั่งรถเก๋งคือคุณวิลวิทย์บอกว่าขับมาตามปกติ
แล้ววินจักรยานยนต์รับจ้างที่ขี่ตามมาเนี่ย ขี่แซงมาแบบปาดหน้าเลยบีบแตร่ใส่
แล้วก็ไปหาที่จอดข้างถนน พอจอดรถได้ก็เดินไปไปต่อว่าวินจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วมีการชกต่อยกันอีกฝั่งหนึ่งชักมีดขึ้นมาแทงใส่เข้าไปนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ใกล้ๆกับร้านขายยา แถวจุดเกิดเหตุนี่เห็นไหมฮะ
วินจักรยานยนต์แล้วนี่คนเจ็บ วิ่งเข้าไปหาแล้วไปรัวหมัดใส่เลย
วินเนี่ย ควักสิ่งของคล้ายๆมีดขึ้นมาเนี่ย จังหวะที่ที่กำลังรัวชกอยู่เนี่ย
เขาชักมีดขึ้นมาแล้วแทงใส่ไปแล้วนะครับ
พอแทงใส่ไปแล้วคุณวิลวิทย์ก็เลยวิ่งออกไปนะครับ
กลับไปที่รถตัวเองพยายามขับรถหนีไปขอความช่วยเหลือ
ขับไปได้แค่ด้านหน้าตลาดนะฮะหมดสติ ฟุบอยู่คาพวงมาลัยนะครับ
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ คือเขาหมดสติแล้วเขาฟุบหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
รถนี่แบบไหลไปชนท้ายรถกระบะสีดำที่จอดติดไฟแดงฮะ
ชาวบ้านเขาก็ลงมาดูไงเขาก็คิดว่าเออรถไหลมาชนกัน
สุดท้ายพอมาดูเอ้าคนขับรถเก๋งสีขาว เลือดอาบท่วมตัวเลย
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งตำรวจ
กู้ภัยมาถึงก็ต้องช่วยนี่นะฮะ
โอ้โหแล้วพอไล่ไปย้อนดูอะ
จุดเกิดเหตุเนี่ย ชาวบ้านบอกเขาขับรถปาดกันไปปาดกันมาจอดรถลงมานี่
ไม่รู้ยังไงเนี่ยใครไล่ตามใครแต่เอาเป็นว่าพอเจอตรงนี้เนี่ย
คนเจ็บก็เนี่ยจังหวะตรงรัวหมัดอยู่เนี่ยหมวกกันน็อกหลุดเลยเนี่ย
วินจักรยานยนต์รับจ้างก็ชักมีดขึ้นมาแล้วแทงไปแล้วนะฮะ ค่ะ
เขาก็หนีกลับไปขับรถหนีออกไป
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ ไปตามหาวินจักรยานยนต์รับจ้างคันนั้น นะ
เอาคลิปไปให้ดูหลายคนบอกผู้ก่อเหตุไม่ใช่วินในพื้นที่นะครับ
เพราะไม่คุ้นหน้าเลยนะฮะจุดเกิดเหตุคือตลาดโพธิสารหมู่หก
ตะบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าตอนนั้นเห็นคนเจ็บเนี่ยเดินมานะผู้ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์ไปเทียบข้าง
คนเจ็บหันมาเจอกระโดดเข้าไปต่อย คือแทบจะไม่ได้เถียงอะไรกันเลยอะมาถึงก็ใส่กันเลย
เขาเดินมาจากทางข้างหลังนู้นแล้วเขาเดินมาเขาก็มาชะลอตรงนี้
เพราะวินมีมาวินมารับจ้างมาจอดตีคู่เขาแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า
มึงจะเอาไงกูวะก็เดินมาหน้าร้านมามอง
คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปนะฮะ
เราก็อยากรู้ว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ได้ไปเจอกับพี่สาวของคนเจ็บนะฮะ

บอกว่าตอนนี้น้องชายอาการปลอดภัยแล้ว

นี่โชคดีเข้าราวนมขวานะ
เข้าข้างซ้ายนี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ
พี่สาวบอกว่าน้องชายเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากการขับรถปาดหน้ากัน
แต่ยอมรับว่ามีปากเสียงกับวินจักรยานยนต์รับจ้างคันก่อเหตุ
ในคลิปในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ย
พี่สาวบอกว่าถามน้องแล้ว
ที่เห็นน้องเดินมาเนี่ยคือน้องพยายามเดินหนีแล้วนะฮะ
ไม่อยากจะมีปัญหาไม่อยากมีเรื่องด้วยเนี่ยฮะ
เดินหนีมาแล้วแล้วเนี่ยเขายังขี่ตามมาหาเรื่องอีก
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น ค่ะ
แต่กลับถูกชักมีดแทงใส่
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา ว่าหลังเกิดเหตุคนก่อเหตุนะฮะคือนายวิชัยคงเครือ
อายุห้าสิบแปดปีนะ วินจักรยานยนต์รับจ้างที่ไปแทงเขาเนี่ยนะฮะ
คนก่อเหตุก็มาลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองพัทยาไว้แล้วนะครับ
โดยบอกว่าเขาเนี่ยถูกทำร้ายก่อน ถูกคนเจ็บเนี่ยมาชกใส่ก่อนหลายครั้ง
เลยชักมีดแทงสวนใส่ไปเพื่อป้องกันตัว ส่วนสาเหตุ จักรยานยนต์รับจ้างคันนี้
บอกกับตำรวจว่าเนื่องจากมีการขับรถปาดกันไปปาดกันมาในซอยพัทยาสายสาม
ซึ่งซอยนี้เนี่ยมันจะมาตัดกับถนนของตลาดที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็ มีเรื่องมีราวกันตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอคนเจ็บออกมาจากโรงพยาบาล
พอจะให้ข้อมูลได้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ
แล้วค่อยแจ้งข้อกล่าวหากันอีกครั้งนึง ว่าตกลง ใครแบบไหนอะไรยังไง
เพราะทางฝั่งจอยอรับจ้างเนี่ยเหมือนกับเขารู้ตัว
เขาก็ไปหาตำรวจก่อนแล้ว ขอลงบันทึกประจำวันว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เกิดขึ้น ค่ะ คุณผู้